คุณผู้ชมค่ะมาดูต่อกันที่เรื่องนี้กันหน่อยดีกว่าค่ะ

สุดจะทนแล้วกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นนะครับ

เอารูปของเธอกับน้องเลสซิ่งนี่นะคะ
หลอกขายของให้กับคนอื่นค่ะ

มีการเอารูปของแม่แพทย์กับน้องเรสซิ่งค่ะ
เอาไปใช้โดยไม่ได้รับอนุญาต
รูปเนี่ยแบบว่ากำลังเล่นสนุกสนานเลย
กับรถของเล่นของน้อง

เพจนี้นะคะไปซื้อแอดโฆษณาโปรโมทใหญ่โต

ผลปรากฏว่าเห็นแม่แพทย์กับน้องเลสซิ่งเล่นกันมีความสุข
แม่พ่อเขาก็อยากซื้อให้ลูกหลานเขาบ้างทีนี้
กลายเป็นว่ามีคนหลงเชื่อกันเยอะค่ะ
และแม่แพทย์บอกเลยว่าครั้งนี้มีการโกงเกิดขึ้นค่ะ
เพราะว่ามีคนมาแจ้งมาบอกว่ามีการโอนเงินไปซื้อ
แต่สุดท้ายแล้วของก็ไม่ได้ค่ะ
และแม่แพทย้ำเลยนะคะว่าใครที่เป็นเหยื่อไปแจ้งความกันหน่อย

แม่แพทย์เปิดใจกับบันเทิงไทยรัฐด้วยว่า
บอกว่าเห็นแล้วอารมณ์ขึ้นจริงคุณผู้ชม
เศรษฐกิจแบบนี้ยังมาหลอกลวงหากินกันกับความเดือดร้อนของคนอื่นอีก
เพราะคนที่เขาค้าขายสุจริตบางคนที่เขาขายรถขายอะไรแบบนี้ของเล่นเด็กจริง
เดี๋ยวจะกลายเป็นการเดือดร้อนไปด้วยนะฮะ
เดี๋ยวไปฟังเสียงแม่แพทย์กันหน่อยค่ะ เขาบอกเขาทำมานานมากไม่เคยโดนจับเลย ใช่เขามีคอมเมนต์มาคอมเมนต์ด้วยนะ แล้วตอนที่แพทโพสต์ไปสักพักมีเปลี่ยนชื่อเพจแล้วเปลี่ยนบัญชี ไม่หยุดนะคะแพทซื้อจากร้านจริงๆ
แล้วเขาก๊อปรูปนั้นนะคะไปไว้ในเพจเขาแล้วยิง ad หนักที่สุดคือเอารูปไปยิง ad เลยอาจจะไปลงบันทึกประจำวันเอาไว้ คนเดือดร้อนหมดทุกอาชีพ อยากจะให้เห็นใจเขาเห็นใจเราแล้วก็อย่า

ใครที่ได้รับผลกระทบนะใครที่โดนไปซื้อมาแบบนี้นะคะ
แจ้งความเลยเพราะแน่นอนว่าคุณโดนโกงแล้ว

แล้วก็รูปที่เป็นแม่แพทย์กับน้องเรสซิ่ง

อันนี้เขาซื้อของเขาเองแล้วก็ไม่ได้ซื้อจากร้านนี้ด้วย
คือมันสงสารร้านที่เขาขายจริงด้วย
นี่เห็นบอกว่าคุณแพทย์เนี่ยทักคนที่เป็นมิจฉาชีพ
ที่หลอกขายไปแต่ก็ยังไม่ยี่หรานะ
ไม่เห็นรุนได้จับเลย ท้าทายนะ

แล้วก็แฟนคลับพี่แพทย์ก็ดูนิดนึงละกันเนาะ